คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของอาสาสมัครชายแดนใต้กันหน่อย
เขาบอกว่าเขาทำงานหนักรับใช้ชาติด้วยความเสี่ยง
เงินเดือนเขามีอยู่สักห้าพันบาท
แต่ลูกชายเขาโดนจับโดนตำรวจจับ
เรื่องของการมีใบกระท่อมมีน้ำกระท่อม
แล้วก็ถูกเรียกเงินสี่พันบาท
แต่เขาทำงานทั้งเดือนเขาได้แค่ห้าพันบาท

เป็นคลิปที่ดุเดือดพอสมควรนะครับ ลูกชายลูกเมียผมผ่านแถวนั้นโดนจับเจ้าหน้าที่ตลจับ
เขาก็เรียกเงินรู้ไหมเขาเรียกเงินสี่พันบาท สี่พันบาทมันหนักหนานะ แต่เขาทำงานแค่แป๊บเดียวเองมาสองคนแป๊บเดียวคนละสองพัน เขาคิดได้ไงสมองเขาแทนที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่
ก็จะได้ช่วยเหลือประชาชนจับไปก็ตามหน้าที่มาจะมาเรียกเงินอย่าง
เดือดจริงๆนะคือเข้าใจแหละว่าคงกลับมาจากบ้านเออกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าที่ว่าเขาโมโหเนี่ยเขาเดือดใส่ตำรวจที่เรียกเงินลูกชายที่มีใบกระท่อมหรือเดือดใส่ลูกชายที่มีใบกระท่อมที่เป็นสารเสพติดผิดกฎหมายแล้วไปโดนตำรวจจับ หรือ

ถ้าไม่จ่ายเงินแล้วก็ให้เขาจับถ้าอย่างกรณีแบบนี้ก็คือถือว่าต้องถูกจับไปแล้วก็ส่งไปเป็นบำบัดถูกไหม

ดูกันอีกทีนึงนะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นอาสาป้องกันชาติ
ก็แต่งกายในชุดเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่เต็มยศอัดคลิประบายความในใจว่าเนี่ยนะ
ถูกตำรวจจับลูกชายไปไปเสียเงินค่าปรับที่โรงพัก
เขาใช้คำว่าตำรวจเนี่ยเอาสี่พันทำงานแป๊บเดียวได้คนละสองพันอะไรแบบนี้

หลังจากวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายเขาอะถูกตำรวจในพื้นที่ยะลาเนี่ย
จับข้อหามีน้ำกระท่อมก็คือเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท

ตำรวจก็เลยให้ลูกกับภรรยาไปเจรจาที่โรงพัก
และตำรวจก็เรียกเงินค่าปรับ สี่พัน บาทเพื่อให้จบเรื่อง
ทำให้ผู้โพสต์เกิดความรู้สึกว่ามันเป็นการขู่กันโชคทรัพย์หรือเปล่า
ใช้เครื่องแบบหากินอย่างไม่สุจริตหรือเปล่า
อันนี้สิ่งที่เขาต้องการได้คำตอบ
ผู้โพสต์เองทำงานเป็นอาสาในจังหวัดชะแดนภาคใต้
ต้องเสี่ยงภัยดูแลชีวิตประชาชนได้ค่าตอบแทนเพียงห้าพันบาท
แต่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐนำหน้าที่การงานไปเบียดบัง

เช่นนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ความเป็นธรรม
ในเพจนี้นะที่โพสต์ไปเนี่ยนะฮะ เขาก็ระบุด้วยว่าเรื่องราวแบบนี้

อยากให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบแล้วก็ให้มันโปร่งใส
ขณะที่ชาวโซเชียลเองก็เหมือนจะมีอารมณ์ร่วมบ้าง
บอกว่าโอ้พูดถูกใจนะเพราะเรื่องแบบนี้ได้ยินบ่อยเหมือนกัน
แต่ก็ไม่เคยมีหลักฐานเอาผิดได้เลย
อย่างไรก็ตามก็อยากให้ตรวจสอบว่าเกิดในพื้นที่ใด
มีการเรียกรับการโชคทรัพย์จริงหรือเปล่า
หรือเป็นการพูดแค่ปรักปรำอย่างเดียว
ตอนนี้มีแต่ฝ่ายบุคคลที่อยู่ในคลิปออกมาพูด
แต่ว่าตำรวจเองก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง

แต่ย้ำแบบนี้ว่ายาเสพติดยังไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
คือจริงถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้โดนตำรวจเรียกเงินจริงนะคะ
แนะนำว่าไม่ต้องให้เงินค่ะยอมโดนจับไปเลย
แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนก็ได้ว่า
ตำรวจมีการเรียกรับเงินผิดกฎหมายนู่นนี่โน่น
มันจะได้ถูกต้องตามคลองคลองธรรม ไม่ต้องไปจ่ายเงินเขานะคะถูกต้อง